เช้าแบบนี้ไปเริ่มกันที่บรรยากาศในการชั่งน้ำหนักกับศึกยอดมวยไทยรัฐในวันนี้นะครับซึ่งคู่เอกนะครับเป็นมวยฝีมือปะทะกับมวยเข่าแบบ
ไปติดตามได้ในช่วงของการชั่งน้ำหนักเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับคู่เอกมุมแดงนะครับเชอรี่ดวงใจพ่อสวัสดีครับ นี่ก็เป็นเนื้อตัวล่าสุดนะ หลังจากลดเสร็จวันนี้ลดไปเยอะไหม ลดปอนด์หนึ่งครับ สวย
กับเพชรพงันนี่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเคยเห็นเขาชกไหม
ไม่เคยแพ้มวยเข่าเดินมาหาแข้งอยู่แล้ว
เอ้ามั่นอกมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เอาไปเก้าสิบพอครับร้อยเปอร์เซ็นต์

โอ้โหนี่รถเสร็จคนสุดท้ายนะเพชรพงันสอสุขสม

ไฟล์นี้การตัวฟิตซ้อมเป็นยังไงบ้างซ้อมอยู่ที่นครหรือว่าขึ้นมาที่กรุงเทพ
ก็มาซ้อมซ้อมที่นครอยู่ประมาณสองอาทิตย์แล้วก็มาซ้อมที่บ้านอาจารย์สุรัสประมาณสองสามวัน

พี่วิทยาเพชรสี่หมื่นดูการฟิตซ้อมตลอดเปรี้ยแน่นอนนะ

ดูจากรูปร่างโอ้โห นี่เพิ่งลดน้ำหนักเสร็จนะครับแล้วก็มาให้สัมภาษณ์เลยรูปร่าง
เมื่อกี้ก่อนเข้าสัมภาษณ์นี่ถ่ายรูปคู่กันด้วยเขาลอยกว่าหน่อยนึงนี่กังวลไหม

วางแผนการชกไงบ้างไฟล์นี้เราไม่เคยเจอเขามาก่อน
ความมั่นอกมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ไฟต์นี้ เต็มร้อย เอาละครับมาต่อกันที่กระดานไว้บอร์ดนะครับผลการลดน้ำหนัก

พิกัดใหญ่ยักษ์เลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับฟ้าเป็นหนึ่งเจอกับชนะชัยคู่นี้มุมแดงมาพอดีพิกัดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองขณะที่น้ำเงินนี่มาเกินไปสามปอนด์ครับแต่ก็ลดไม่ยากนะครับคู่ที่
ขณะที่น้ำเงินนี่มาเกินไป หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับคู่รองของรายการครับดาวเด่นลูกเมืองเพชรไฟนี้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่มาใหม่นะครับ
เป็นทางด้านของอินทราชัยชห้าพยักษ์ครับเดี๋ยวดูว่าเปลี่ยนมาใหม่จะใช้อะไรหรือเปล่านะครับ
เจอกับมงคลกกรรมนาศหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับใหญ่สุดของวันนี้ครับ
มุมแดงมาพอดีพิกัดขณะที่น้ำเงินมาเกินไปจุดหนึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนคู่เอกนำรายการครับ
เชอรี่เจอกับเพชรพงันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ครับ
คู่นี้มุมแดงก็มาเกินไปหนึ่งปอนด์ขณะที่น้ำเงินมาเกินไป หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ
สี่คู่ที่กล่าวไปต้องบอกว่าไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับวันนี้มาเจอกันสุดท้ายแล้ว
ผลจะออกมายังไงนี่ต้องติดตามครับศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
บ่ายสามถึงห้าโมงเย็นครับอย่าลืมนะครับไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ